มาดูที่เขาอ่างลือในครับ
มีการตั้งด่านเก็บสวยรถนักท่องเที่ยวฮะ

บาย บ๊ายบายครับ เนี่ยถ้าเขาเดินแบบเนี้ยกระดิก อ๋อถ้าเป็นตัว

เฮ้ยพ่อพ่อพ่อ จอดเฮ้ย

เขาไม่ทำอะไรแม่ เพราะว่าเขาจะมาดูเขาจะมาดูหลังรถเฉยๆ
พ่ออย่าขยับรถนะเนี่ย เขามาดูข้างหลังเฉยๆมันไม่มีอะไร พ่ออย่า พ่อจอดเลย ห่วย อุ้ยลุ้น

นี่แหละคือคนเอ้ยตัวที่มาเก็บสวยที่ผมบอกครับคุณผู้ชมฮะ
คือต้องเป็นขาใหญ่ประจำถิ่นเขาอ่างลือในแหละ

ตอนแรกคนในรถก็ยังอารมณ์ดีเออนี่ตัวนี้ช้างมันอารมณ์ดี
เท่านั้นแหละถัดไป นะฮะพ่อเดินสวนเข้ามาเลยนะครับ โอ้โห

คือคนขับเนี่ยเป็นคุณพ่อเนี่ยพยายามจะขับรถเหมือนกับจะค่อยเลื่อน
แต่คุณแม่กับลูกสาวนี่สงสัยเคยดูข่าว
นิ่งพ่อนิ่งอย่าพ่ออย่าอย่า
พอพ่อจะเลื่อนรถไม่ได้เดี๋ยวมันตกใจ

ลูกสาวกับแม่เนี่ยโอ้โหเตือนพ่อให้ได้สตินะครับ
พอมันมาดูแล้วไม่ได้อะไรไปเท่าไหร่

นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน
จังหวัดฉะเชิงเซานะครับก็จะเจอช้างป่าออกมาทำด่านลอยแบบนี้นะฮะ
เอาหาของกินข้อควรระวังเลยเตือนกันอีกทีนะครับ
หยุดรถให้ห่างจากช้างอย่างน้อยสามสิบเมตรหากช้างเดินเข้ามา
ให้เคลื่อนรถหนีด้วยการถอยหลังอย่างมีสติอย่าเดินหน้านะ
เดินหน้ามันนึกว่าเดินเข้าใส่มันนะหรือว่าจอดจอดให้นิ่งที่สุดนะฮะ

เคลื่อนรถผ่านไปนะครับจะได้ไม่รับอันตรายนะฮะ
แต่อย่าบีบเด็ดขาดนะ ไม่ได้เลยปิ้นปิ้นมันแป้นเลยนะ ถูกต้องที่สุด
ฟาดใส่มันมานั่งทับใส่นี่รถแบนเลยนะ